มีเรื่องราวสุดสยองรับเช้าวันหยุดในวันนี้นะฮะมีคนกลุ่มหนึ่งสักสิบคนเขาขับรถสี่คันจากปฐุม
จะไปเที่ยวเกาะช้างที่จังหวัดตราด อุ้ยตั้งใจเลยแหละว่าช่วงหยุดยาวแบบนี้สามวันจะไปเที่ยวมีความสุขเลย
พาเพื่อนกันไปนะฮะแล้วก็มีการไปแวะจอดพักในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ใกล้ถึงแล้วนะจังหวะที่ถอยรถออกมาสลดช็อกแล้วมันสยดสยองมาก
ไปเจอเศษซากของมนุษย์อยู่ใต้ท้องรถ แล้วทุกคันทั้งสี่คันนี่คือเหยียบคร่อมกันมาหมดเลยนะ
ถูกต้องประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าซากของมนุษย์เนี่ยมันเละจนไม่สามารถระบุได้เลยว่าเป็นเพศหญิงเพศชาย
แล้วเป็นใครเพราะถูกลากมาไกลกว่าสี่กิโลนะครับตำรวจต้องเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
คือคนกลุ่มนี้คือช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะตำรวจภูทรจังหวัดตราดได้รับแจ้ง
นะจากคนขับรถชื่อว่านายสหรัฐพลอยครุฑอายุยี่สิบเก้าปีไปเจอชิ้นส่วนของมนุษย์ติดมากับรถของเขา
นะฮะก็ประสานตำรวจสายตรวจสพเขาสมิงไปตรวจสอบในปั๊มน้ำมันที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ทุกคนในปั๊มช็อกมากคุณผู้ชมนะฮะสภาพของชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ยนะฮะ
มันเละครับไม่สามารถระบุเพศได้ไม่มีศีรษะแล้วครับ
เหลือเพียงลำตัวที่มันขาดหลุดลุ้ยแขนและขาติดอยู่ใต้ท้องรถของคนที่แจ้งเท่านั้นนะฮะ
คนแจ้งบอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ยมากันสิบคนขับรถกันมาสี่คันจากปฐุมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะ
จะมาเที่ยวเกาะช้างกันนะพอเข้าเขตจังหวัดตราดเนี่ย
ปั๊มน้ำมันทำธุระส่วนตัวเข้าของนงห้องน้ำซื้อของกินระหว่างขึ้นรถ
ปรากฏว่าเพื่อนแบบเฮ้ยอะไรอยู่ใต้ท้องรถอะมันมีซากบางอย่างนะฮะ
ตอนนั้นทุกคนคิดว่าซากหมาหรือเปล่าชนหมาแล้วลากหมามาหรือเปล่า
ภาพที่เห็นคือค่อยถอยค่อยถอยแต่ซากที่มันปรากฏ
ทุกคนช็อกมากเพราะมันเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ครับ
ตกใจโทรหาตำรวจก่อนเลย นะนายสหรัฐกับเพื่อนเนี่ย
เขาบอกว่าเขานั่งคิดดูว่าเส้นทางที่ผ่านมาเขาขับไปไหนมาบ้าง
เขาไปชนใครอะไรที่ไหนมาหรือเปล่านะฮะพบว่าก่อนถึงปั๊มน้ำมัน
คุณผู้ชมก่อนถึงปั๊มน้ำมันประมาณสามสี่กิโลเนี่ย
รถสี่คันที่ขับตามกันมาเนี่ยนะฮะไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ย
ขับคร่อมมนุษย์ร่างมนุษย์คนหนึ่งมาซึ่งตอนนั้นเขาคิดว่า
มันเป็นซากของหมาตายเพราะมองไม่ชัดเพราะมันมืดไงใช่
คือเอาจริงคุณผู้ชมรถทั้งสี่คันนี้เขาไม่ได้ไปชนอะไรหรือว่า
เกิดอุบัติเหตุอะไรก่อนด้วยไงแล้วทีเนี้ย นี่ศีรษะศีรษะครับ
อย่างที่คุณทัศนัยบอกคิดว่าเป็นแบบชนหมาตาย
เป็นซากอยู่แล้วแต่ทีนี้ต้องตรวจสอบไหมคะ
ว่าอุบัติเหตุนี้ศพนี้ร่างนี้เนี่ย
เขาเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วแล้วเอ๊ะ
มันเกิดอุบัติเหตุตอนไหนก่อนหน้านี้ไหม
เขาก็ประสานไปยังขลุงมูลนิธินะตรวจสอบว่าเอ๊ะในพื้นที่ขลุงเนี่ย

ทีนี้ปรากฏว่าตอนตรวจสอบค่ะคุณผู้ชม
มีการแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุช่วงประมาณสักตีสี่สิบนาทีตีสี่สิบห้าช่วงนี้
มีชาวบ้านเนี่ยนะเขาแจ้งมาบอกว่า
มีอุบัติเหตุบนถนนสุขุมวิทย์อำเภอขลุงที่จันทบุรีมุ่งหน้าไปตราด
แล้วตอนนั้นเป็นรถยนต์ชนคนเดินเท้าตรงนี้
แต่ทีนี้พอเขาส่งอาสาไปส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบ
ไม่เจอไม่เจออุบัติเหตุนั้น
ทีนี้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวไหมคุณทัศนัย
ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังลงไปในพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุ
ปรากฏว่ารถของเพื่อนกลุ่มนี้สี่คันขับผ่านมาพอดี
แล้วก็อาจจะค่อมร่างคนเดินเท้าที่โดนรถยนต์ชน

เพราะพอตำรวจไปถึงจุดนี้ก็เลยไม่เจอร่างคนที่โดนชนไง
นั่นสิฮะนะฮะน่าจะเป็นเหตุการณ์อย่างที่ได้บอกไปแหละว่า
มีคนโดนรถชนแล้วเสียชีวิต
รถคันนั้นหลบหนีไปแต่คนกลุ่มนี้สี่คันขับมาพอดี
แล้วก็ไปลากร่างของผู้ตายไปเรื่อยสี่กิโล
โดยที่ไม่รู้ว่ามีมนุษย์ติดอยู่ใต้ท้องรถ
ใช่เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกว่า
มันถนนค่อนข้างมืดถ้าเกิดตอนเช้าแสงสว่างมันก็ไม่เพียงพอด้วย
จนฟ้าสางถึงเนี่ยนะฮะได้เห็นเหตุการณ์นี้จากที่เขาถอยรถมา
แล้วก็มาเจอชิ้นส่วนมนุษย์ย้อนกลับไปก็ไปเจอตามรายทางเต็มไปหมดเลยครับ
ชิ้นส่วนหลายอย่างกระจัดกระจายเต็มถนนริมทางเต็มไปหมดนะฮะ
กู้ภัยต้องตามไปไล่เก็บไล่เก็บให้ครบทั้งศีรษะเอ่ยแขนขาต่าง
แล้วก็ติดตามญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ
อย่างไรก็ตามตำรวจได้นำรถยนต์คันที่พบมีซากของมนุษย์ติดไป
ไปสอบประคำเพิ่มเติมที่สภเขาสมิงแล้วก็รถยนต์สามคันที่มาด้วยกันก็ไป

กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ยืนยันว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปเที่ยวเกาะช้างเหมือนเดิมนะฮะ
แต่ขากลับนี้เดี๋ยวจะแวะมารับรถคืนที่สภเขาสมิง

แต่ก็ไม่รู้ไปเที่ยวจะด้วยอารมณ์ไหนนะคะมันก็ยังหลอนอยู่